ข่าวเกษตรของเราวันนี้เริ่มกันที่เรื่องของอาชีพเสริม
บางคนบอกอยากทำอาชีพเสริมอยากจะเลี้ยงกบ
แต่ว่าไม่มีพื้นที่ไม่มีพื้นที่ที่จะไปขุดบ่อเลี้ยงกบแบบครบวงจร
ไม่เป็นไรค่ะพื้นที่เล็กก็เลี้ยงได้

เพราะว่าที่จังหวัดอ่างทองผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
จริงเขามีอาชีพหลักนะคะก็คือให้บริการให้เช่าเครื่องไฟฟ้า
เป็นเครื่องเสียงตามงานต่างแต่เขาบอกรายได้มันไม่พอ

แต่ตอนนี้อาชีพเสริมของเขากลายเป็นอาชีพหลักไปเรียบร้อย

นายประยงเงินวงอายุห้าสิบปีนะคะเป็นเจ้าของบ่อเลี้ยงกบ
ตำบลสามงามอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองค่ะ
พาผู้สื่อข่าวของเราเข้าไปในมุ้งสีฟ้าแบบนี้นะคะ
ไปดูบ่อเลี้ยงกบทำด้วยปูนมีอยู่สามบ่อ
ด้วยการกบกำลังตัวอวบอ้วนเลยนะ

พี่ประยงบอกว่าอาชีพหลักจริงคือให้บริการให้เช่า
เครื่องไฟเครื่องขยายเสียงตามงานเลี้ยงงานบุญต่าง
แต่ว่าการเลี้ยงกบทำเป็นอาชีพเสริมยามว่างจากงานเครื่องไฟ
ทำมาได้สองปีแล้วนะคะพบว่ามีรายได้

เตรียมขยายบ่อให้ครบวงจรไปเลยค่ะ
พี่ประยงบอกลงทุนทำบ่อบ่อนี้เป็นบ่อปูนนะคะ

ความกว้างประมาณห้าเมตรยาวห้าเมตรสูงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร
ทำไว้สามบ่อด้วยกันพร้อมโครงเรือนพร้อมโรงเรือน
คลุมด้วยแสลนด์โดยรอบเพื่อเป็นการกรองแสงแดด
และป้องกันศัตรูธรรมชาติของกบ
ไม่ว่าจะเป็นนกไม่ว่าจะเป็นงูนะคะ
การเลี้ยงดูกบพี่ประยงบอกไม่ยากเลย
ให้อาหารเช้าให้อาหารเย็นและล้างบ่อทำความสะอาดด้วย
ส่วนลูกกบซื้อมาในราคาตัวละหนึ่งบาทถึงหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะคะ
ตอนช่วงที่ซื้อมาซื้อมา หกพัน ตัว
ใช้เวลาเลี้ยงสามเดือนเท่านั้นเอง
กบขนาดน้ำหนัก สองขีดหรือ สี่ถึงห้า ตัวต่อกิโลกรัม
จับขายได้นะคะกิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท
สร้างรายได้ต่อครั้งในการลงทุนเนี่ยนะคะ
เมื่อหักต้นทุนค่าลูกกบค่าอาหารค่ายา
ถือว่ายังมีกำไรอีกหลายหมื่นบาทด้วย
ตอนนี้เป็นอาชีพเสริมที่มีรายได้ดีกว่าอาชีพหลักไปแล้วค่ะ
พี่ประยงบอกว่าเตรียมขยายบ่อกบเพิ่มเติมอีกสามบ่อนะคะ

ซื้อแม่พันกบมาเลี้ยงมาเพาะลูกกบเองเลยหลังจากนี้ไปนะคะ
เป็นการเลี้ยงเองแล้วก็ขายลูกกบไปด้วย
ขายทั้งกบที่ตัวอวบอ้วนโตแล้วพร้อมรับประทานอีกด้วย
รวมทั้งจะเป็นพ่อค้าคนกลางรับซื้อกบจากเพื่อนบ้าน
หรือเกษตรกรที่เลี้ยงกบที่อยู่ใกล้กัน
เอาไปขายต่อให้กับลูกค้าขาประจำที่สั่งกบมาตลอดปี

อยากจะโทรสอบถามเลี้ยงแบบไหนตั้งแสลนแบบไหน
ความกว้างของบ่อควรจะเป็นเท่าไหร่ถ้าฟังไม่ทัน
กบจะต้องอ้วนแค่ไหนน้ำหนักตัวกบเท่าไหร่ถามพี่เขาได้เลยนะฮะ

ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ห้า ค่ะโอ้

ม เออ